กลับมาช่วงนี้ลงใต้ไปที่จังหวัดระนอง
แรงงานเถื่อนหนีเข้าไทยเยอะจริงเลยช่วงนี้นะคะ

ทหารนี่บุกไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ตอนแรกปิดเงียบเชียบเลยนะก๊อกก๊อกก๊อก

สักพักหนึ่งค่ะคุณผู้ชมต้องเปิดนะคะ
เจ้าหน้าที่ทหารนี่เห็นไหมคะ
เข้าไปในบ้านหลังนี้มีห้องแยกเป็นสองห้อง
แล้วรู้ไหมคะแรงงานเมียนมาในนั้นเต็มเลย
แล้วสองห้องเล็กอัดไปสิบเก้าคน
นี่ค่ะเป็นทหารจากกองกำลังเทพสตรีนะคะ
บุกไปที่บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบังริน
อำเภอเมืองระนองค่ะเข้าไปเลย
เข้าไปนี่เห็นไหมคะ นั่งแบบนี้ค่ะ
นี่เป็นแรงงานชาวเมียนมาที่เข้าไทยแบบผิดกฎหมายนะคะ
ทีนี้ทหารเขาไปจับกลุ่มนางวิลาศฟุ่มชัย
แสดงตัวเป็นเจ้าของห้องเช่า
หลังนี้ชาวเมียนมาที่ถูกจับกุมได้บอกว่า
เดินทางมาจากเกาะสองของเมียนมา
ขึ้นฝั่งที่ระนองมีคนไทยขี่รถจักรยานยนต์มารับ
แล้วแยกมาส่งที่บ้านหลังนี้มานอนได้คืนเดียวเท่านั้นนะคะ
แล้วมาถูกจับแบบนี้ค่ะแล้วรู้ไหมคะ
โอ้โห ค่าหัวแต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพันบาท
บาทต้องจ่ายค่าหัวที่จะเข้ามาในไทย
เพื่อจะได้ทำงานแบบผิดกฎหมายนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แต่ก่อนที่จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน
กลัวไงเรื่องโควิดก็ต้องมีการคัดกรองเรื่องของโควิดก่อนนะคะ
คนใครติดโควิดบ้างไม่ติดก็เอาไปเอาตัว
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ต้องมีการผลักดันกลับประเทศต่อไปนะคะ
เพราะว่าที่จังหวัดตากก็ราคานี้ แต่ราคานี้เนี่ยนะราคาเดียวกัน
เจ็บปวดเจ็บปวดตรงไหนเจ็บปวดตรงที่อย่างที่ปุ้ยบอก
ช่วงนี้มันหนาวจังหวัดตากอะ นี่พามาพามาพอรู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาออกลา ใช่
ตะเวนปั๊บทิ้งเลยแหละ ทิ้ง ไว้กลางทางนี่ นี่ถูกทิ้งไว้กลางทางแบบ นี้
เป็นแบบนี้เลยครับแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาสิบสี่คน
นั่งกอดเข่าหนาวน่าสงสารหลังจากเจ้าหน้าที่สามฝ่าย
ประกอบไปด้วยทหารพรานชุดเคลื่อนที่เร็วกองร้อยทหารพรานที่สามห้าศูนย์ห้า
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแม่ระมาดแล้วก็ตำรวจนะครับจับกลุ่มตัวได้ที่
ป่าใกล้แนวชายแดนไทยเมียนมานะครับเส้นทางหมู่ต้นพึ่งที่หมู่ห้า
ตะบนสามหมื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากครับจากการสอบสวน
ทราบว่าแรงงานชาวเมียนมานะครับผิดกฎหมายทั้งสิบสี่คนเนี่ย
มาจากหมู่บ้านในเขตจังหวัดเมียวดีนะครับมีในหน้าไม่ทราบชื่อ
เป็นคนเมียนมาด้วยกันกับเขานี่แหละและมีคนไทยด้วย
ชักชวนให้มาทำงานที่สมุทรปราการแรงงานทุกคนต้องเสียค่าในหน้า
ราคากลางอย่างที่ข่าวปุ้ยเลยสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพันบาท
แต่ความฝันจะได้ทำงานต้องพังทลายเพราะไอ้ในหน้าที่พามาเนี่ยนะ
พอมันรู้ว่าเจ้าหน้าที่ออกลาดตะเวนไปล่ะไปก่อนหนีไปก่อนนะครับ
แล้วก็ทิ้งทั้งสิบสี่คนนี้ไว้กลางป่านะครับทิ้งทั้งกลางคืนเลย
หนาวดิหนาวพอสายแรงงานบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ต้องออกมาโดนแดดคลายหนาวซะหน่อยจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เขาลาดตะเวนมาเจอกัน
ก็ถูกจับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะนำตัวทั้งหมดไปดำเนินคดีครับ
น่าเห็นใจนะคือเดิมพันแต่ละคนก็หลักสองหมื่นขึ้นทั้งนั้นเลย
แล้วมันยังเสี่ยงแบบนี้อีกนะฮะขยับไปดูเรื่องของโอมิครอน
โอมิครอนโผล่บ้านเราประเทศไทยเป็นรายที่สี่แล้วฮะ